กลับมาในช่วงนี้นะครับอย่างที่สัญญากันไว้จะพาไปเที่ยวแล้วก็จะพาไปกิน
สัญญาสัญญาทำไมไหนบอกสัญญาไง
ก็สัญญากันไว้ ยังเกี่ยวก้อยสัญญากัน
ไปเกี่ยวก้อยกับน้องเขาด้วยสัญญากันไว้

เอาไปดูนะครับไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตรัง
ที่นั่นเนี่ยเขาค้นพบแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตก
โอ้โหสวยงามมากไปดูกันหน่อยเป็นยังไง
นี่แหละครับวรรณอุทยานน้ำตกท่านนะครับ
นี่แหละครับเป็นน้ำตกน้ำพาด ในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
เป็นน้ำตกที่แปลกกว่าน้ำตกอื่นในเขาบรรทัศน์
นี่แหละครับบริเวณตาเหลียนนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่ไม่เหมือนที่อื่นเป็นน้ำตกเขาหินปูน
น้ำตกแห่งนี้นะครับมีน้ำทานสูงห้าสิบเซนติเมตรถึงสองเมตร
น้ำเนี่ยไหลผ่านน้ำตกดังมากเขาบอกว่าระยะเนี่ยความยาวน้ำตกประมาณสองกิโลเมตร

ไหลตามซอกของต้นไม้น้อยใหญ่นี่แหละครับ

แล้วก็ใครที่ได้ไปเที่ยวน้ำตกน้ำพั่น
ไม่ต้องห่วงปัญหาเดินตามโขดหินแล้วจะลื่นนะครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นหินปูนไม่มีอันตรายน้ำไม่ไหลแรงไม่ลึก
แต่ว่าสวยงามเหมือนกับการจัดสวนหย่อมขนาดใหญ่

สำหรับคนที่ไปไม่ถูกแล้วก็จะอยากไปดูเนี่ยนะครับ
บอกว่าไม่ยากเลยชี้เป้าไปเลยครับ
นี่ครับน้ำตกน้ำพ่านตั้งอยู่ในวรรณอุทยานน้ำตกน้ำพ่าน
บ้านลำแคลงหมู่สี่ตำบลปะเลียน อำเภอปะเลียน จังหวัดตรัง
ปลาเหลียนปลาเหลียนปลาเหลียนขออภัย
พูดคำว่าปลาเหลียนสิบครั้ง ปลาเหลียน
อำเภอปะเหลียนขออภัยคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยที่เขาอยู่ที่นั่นนะครับก็ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเทือกเขาบรรทัด
ลักษณะภูมิประเทศเป็นเนินเขาหินปูนเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของแม่น้ำปะเหลียนนะครับ
ประกอบไปด้วยคลองบาดหลุดแล้วก็คลองบ้านตกคลองเจ้าพระแล้วก็มีห้วยแจ๊ดแรด
กล้วยแจ๊ดแรดเรียกให้น่ารักหน่อย
ก็มันไหลผ่านแม่น้ำปะเหลียนนะครับเพื่อออกทะเล
ไปเที่ยวกันได้นะครับคุณผู้ชมครับเห็นแล้วก็ ภาพสวยงามอย่างที่ เห็นเลยครับ ค่ะ สวย ค่ะ
จากนี้เขาบอกว่ามีพันไม้และสัตว์ป่าสภาพสมบูรณ์มาก
นักท่องเที่ยวใดเนี่ยถ้าได้พักไปนะครับก็สุดยอดเลยทีเดียว
รวมไปถึงก็นำเต็นต์ไปกางเองได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่กันก่อนนะครับ
จังหวัดตรังนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะนะคะ ใช่เปิดใหม่ทั้งนั้นด้วย
เมื่อวานเราก็เพิ่งบอกไปที่หนึ่งเนี่ยนะคะใช่มีน้ำตกมี ทะเล โอ้มี หมดเลย ใช่แล้ว เที่ยว ทะเล ก็ได้ เที่ยวน้ำตกก็ได้นะครับ